ยินดีนะครับให้ท่านด่าผมทั้งประเทศครับด่าผมได้เลย
ทั้งประเทศผมยอมรับ แล้วก็ผมรับผิดชอบคำพูดผมเอง
ผมรับผิดชอบในตัวผมเอง แต่ผมไม่ยอม ให้คน ไทยทั้งประเทศติดไวรัส

เรียบร้อย
เราจะเวลา
เดินไปด้วยกันนะครับเดินไปแล้วจะต้องมีการด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ให้ช่องไว้ใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับเดินเข้าคิวด้วยเข้าคิวด้วย เข้าคิวด้วยเอาก่อนนะครับเพราะเราก่อนแล้วจะมีเสียงก่อนแล้ว

คุณเคซื้อยาที่นี่ดีที่สุดแล้วกรมควบคุมโรคแนะนำว่ายาเนี่ยดีที่สุด
มีสามบริษัทคุณไปเลือกเอา แต่ทางผมคิดว่า
คุณลองไปคุยเขาดูเรื่องราคามันแพงนะครับ
ผมก็โชคดีไปเลือกไอ้บริษัทที่ผมเคยเขาส่งยาบุญกุศลมีกับแอสบู่ไปให้ผมใช้ที่ถ้ำ
เราก็จิ้มเอาบริษัทนี้ซึ่งเป็นผลบุญกลายเป็นบริษัทที่ส่งยามาให้ผมใช้ตอนถ้ำหลวง

เขาก็เลยบอกว่าคุณเคจิตอาสามีอะไร
จำได้ก็เลยคุยเขาผมมีความประสงค์อย่างนี้
เขาก็เลยทำให้เราเป็นหัวฉีด ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวนี้หมื่นกว่าบาท
ถ้าเป็นเครื่องอย่างนี้แต่ถ้าเครื่องพ่นเนี่ยตัวหลายแสนผมไม่ปัญญาซื้อหรอก
เพราะมันหลายเครื่องตอนนี้ผมสั่งทำไปสิบกว่าเครื่อง
แล้วก็เครื่องพ่นยาเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนหัวให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์
เพื่อที่พ่นให้เปียกเปียกสถานที่เปียกตัวคนได้
เพื่อเวลาคุณขึ้นรถเมล์ไปที่เราไปพ่นที่เสาวรีชัยเนี่ย
คุณติดตัวคุณเนี่ยคุณก็เอายาเนี้ยขึ้นไปรถเมล์
จริงๆผมจะมีเทปแปะจิตอาสาที่บอกจะช่วยผมเป็นร้อยคน
ขอบคุณมากครับแต่เขาไม่มาไม่ได้ก็เข้าใจ
เพราะลูกเมียเขาไม่ให้มาเขาบอกว่ากลัวติดไวรัส
ผมเข้าใจนะฮะไม่ไม่ไม่ไม่โกรธใครก็ผมก็ทำทำเท่าที่ทำได้
ก็เลยแปะแล้วมันหลุดมันไม่มียาไม่มีตัวที่จะแปะให้
ผมอยากให้แปะเขาขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าไปแล้วแอ่นอกได้เลยเนี่ย
พ่นยามาแล้วนะอยากให้คนทำแบบนี้ทุกคน
อยากให้คนหน่วยงานหรือว่าภาครัฐหรือเอกชนที่มีศักยภาพ
มีเครื่องมือมีบุคลากรนะครับเราไม่โทษใครนะครับ
ตอนนี้ไม่โทษใครคือช่วยอะไรได้ช่วย
ซื้อยาไม่จำเป็นต้องเป็นยาผม แต่ยาที่ดีที่สุดที่มีในประเทศไทย
หรือในโลกถ้าคุณซื้อได้หรือคุณบริจาคมาให้ผมมาพ่นได้

ที่สนามหลวงก็ดีหรือที่ตรงไหนก็ดี
ถ้าสถานที่ราชการผมเขาจะทำเป็นหนังสือนะครับ
ขอความอนุเคราะห์มานะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ทำอนุเคราะห์ นะฮะแล้วก็ขอบคุณมาจากสถานที่ราชการทุกที่
มหาลัยรามคำแหง หรือ
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือวัดยานนาวา หรือหลายๆที่สถานที่ราชการ

แต่เราจะกันยาไว้สัก สามสี่สิบ ขวดเราผสมแล้ว
เรามียายังไงเราก็ต้องกันไว้ให้คนจนที่
เขาต้องขึ้นรถเมล์หาเช้ากินค่ำไม่มีเงินซื้อแมส

นั่นเรากันไว้เพื่อไปพ่นให้กับประชาชน
สนามหลวงพ่นไม่ได้ผมก็ไปพ่นอย่างอื่นก็ได้ครับ
โทษฮะเสาวรีพ่นไม่ได้ผมก็ไปพ่นที่อื่นได้
แล้วผมทำให้เต็มที่ไม่ท้อครับ
แต่เพียงแต่ว่าให้ทุกคนเข้าใจว่าเจอผม
ยาที่ผมพ่นหรือของที่ผมให้

ในวงเงินที่ผมมีในความสามารถที่ผมมี

ให้ท่านด่าคนทั้งประเทศครับ

ผมรับผิดชอบคำพูดผมเองผมรับผิดชอบในตัวผมเอง

ติดไวรัส ไม่ว่าจะเป็นไวรัส

ทำเท่าที่ความสามารถถ้าผมทำอะไรผิด
หรือไม่ถูกต้องไม่ขออนุญาต

ส่วนคนที่ด่าผมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ผมไม่ได้ว่าอะไรท่านเลยท่านมีส่วนที่จะคิด

ศึกษาก่อนว่ายาที่เขาใช้มันมีไหม
ท่านไปอ่านในเน็ต กรมควบคุมโรคมีไหม
มันจะทำให้คนที่เป็นจิตอาสาทั่วประเทศ

ผิดกฎหมายไหมหรือทำถูกต้องไหมไปไม่ได้แล้วนะจะฉีดจะพ่นยาตัวนี้ไม่ดีท่านไปปิดกั้นเป็น Impact เป็นกำแพงกั้นเนี่ยประชาชนที่เขาไม่มีแมสหรือจน
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมทำเท่าที่สุดแล้วแล้วก็กราบขอบคุณหลายคนที่มั่นใจผม

ในโทรศัพท์หรือใน Facebook ใน ไลน์ หรือคนที่รู้จักกันนะครับ
ไปพ่นให้บ้านสิไปพ่นให้บ้านเขาหน่อยมีค่าใช้จ่ายให้ไปพ่นโรงแรมให้
ไปพ่นสถานที่เขาได้ไหมร้านอาหารเขาโรงแรมเขา
เขาจะให้เงินคุณเรียกมาเท่าไหร่เราจะจ่ายค่ายาเท่าไหร่เราสนับสนุน
กราบขอบพระคุณในน้ำใจครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ไม่ได้รับ
เราจะทำในสถานที่ราชการก็คือ โรงเรียนวัดนะครับ
แล้วก็สถานที่ราชการชุมชนวัดที่มีต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว
โรงเรียนอย่างรามคำแหงมีต่างชาติเข้ามามาเรียนนะครับ
นานาชาติเต็มไปหมด หรือวัดที่เราขอมาจากสระบุรีนะครับ
ที่สระบุรีได้ขอมาพระท่านมาจากอินเดียครับหนึ่งร้อยห้าสิบรูปหรือสองร้อยรูปเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องไปทำแล้วเราเอาเครื่องไปสอนท่าน
เอายาไปทิ้งไว้ที่พระ แล้วก็ที่มหาลัยรามคำแหง
หลายๆที่เราจะทิ้งให้ทิ้งให้ท่านเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อท่านจะได้ทำเป็น
แล้วก็ช่วยกัน แล้วทางนี้เราจะสอนเป็นจิตอาสาให้ท่านพ่นยา
แล้วก็กราบขอบคุณแล้วก็น้องๆที่บ้านนะครับ
ผมไม่โกรธนะครับที่ว่าจะมาแล้วก็ไม่ได้มา
ผมเข้าใจว่าท่านก็กลัวชีวิตท่านผมเข้าใจหมดนะฮะ
แล้วก็ไม่เสียใจแต่ อยากจะฝากทางบ้านไว้ว่า
ให้เป็นจิตอาสา อย่าเอาผลประโยชน์เข้ามา
อย่าเอาเงินไปที่ตั้งนะฮะทำได้เท่าที่ทำ
ตายไปเงินไปไม่ได้นะครับ บาทหนึ่งก็ไปไม่ได้
ผมยืนยันตรงนั้น แต่หลายคนที่ให้กำลังใจมาก็กราบขอบคุณ
หลายคนที่ด่ามาไม่เป็นไรครับ ท่าน ถ้าด่าผมด่าไปเลยครับ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่าน ลองไปพิจารณาดูแล้วยาที่ใช้มันดีจริง
มันใช้ได้จริงท่านช่วยเผยแพร่
หรือทำอะไรได้เพื่อสังคมจะเย็บผ้ามีแรงแค่ไหน
แค่นั้น จะรอภาครัฐเพราะเขาเองทำเต็มที่ครับ
เมืองไทยก็กว้างคนก็เยอะงานเขาก็เต็มที่
แล้วก็ทั้งบุคลากรทั้งตมทั้งสาธารณสุขหลายอย่างที่ก็ติดโรค
ติดภัยเนี่ยติดภัยติดโรคเนี่ย ขออนุญาตเดี๋ยวโทรกลับครับเดี๋ยวโทรกลับครับ
ติดโรคติดอะไรไปเนี่ยเขาก็กลัวเขาก็ ทุ่มเทเต็มที่แล้ว
หลายหน่วยงานเขาก็ไม่เคยเจอไอ้โรคแบบนี้ผมก็ไม่เคยเจอในชีวิต
ถามว่าผมกลัวตายผมก็กลัวตายแต่ถามว่าชีวิตเนี่ยถ้าผมแลกกับ
ช่วยคนได้สักหมื่นหรือพันแล้วผมตายผมไม่กลัวครับ
ผมยอมสละ และผมยืนยันนะครับว่า ด่าผมได้เลยครับ ด่าผมได้ทั้งประเทศ
ด่าผมได้เลยครับเต็มที่เลยเคเยาวราชไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้
ไอเอายาอะไรด่าให้เต็มที่ครับ นะฮะด่าให้ผมได้ทั้งประเทศ
ผมยอมรับผมผิดได้เอาเลยครับแต่ผมไม่ยอมให้คนทั้งประเทศ
ติดไวรัส ผมทำอะไรได้ผมจะทำแม้กระทั่งชีวิต แลกได้
ผมยอมครับ ทางด้าน สังคม นะฮะคนเขาคิด แง่ลบ
คิดได้หมดครับสุขสามารถคิดได้หมด แต่แทนที่ท่านเนี่ย
จะเอาแง่ลบท่านช่วยกันได้ไหม ช่วยกันเผยแพร่ เผยแพร่ในสิ่งที่ดี
นะฮะเผยแพร่ในสิ่งที่ดีช่วยกันว่าเออภาคประชาชนช่วยกัน
ไม่ใช่รัฐบาลหรือสาธารณสุขหรือกรมโรคไม่ทำ
เขาทำเต็มที่คุณไปดูผมผ่านมาทุกวัน
ผมเข้าไปสาธารณสุขทุกวันคุณไปถามได้
ผมเอารถเข้าไปจอดไปถามว่าวันนี้มีอะไรผมช่วยไหม
วันนี้มีตัวยา มีแอลกอฮอล์ไหมมีแมสให้ผมแจกไหม
มีแผ่นปิวให้ผมไหมไปถาม พี่คะ สุดความสามารถค่ะ
ประชาชนส่งกับข้าวเนี่ยส่งแมสมาให้ส่วนหนึ่ง
ส่งยาอมส่งขนมมาให้ผมเต็มนะพี่โอเคเอาไปกินไหมอม
ไม่ต้องฮะนี่ผมซื้อได้แต่มีข้อมูลอะไรส่งให้ผมนะ
ผมเต็มที่ หลายคนก็ถามว่าพี่เค ทำเพื่ออะไร นะฮะ
ถามว่าผมทำ ผมมีความสุข ผมยืนยัน แล้วผมอยากเผยแพร่
ให้พ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยหรือทั่วโลกต่างประเทศนะครับ
ถ้ามีเจอเหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยท่านจะได้รับ
ไม่ว่าจะประเทศอะไรแล้วแต่ จะรอแต่ภาครัฐ ภาคประชาชน